คุณผู้ชมครับตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา
เรามีการนำเสนอข้อท้วงติงของพักการเมือง

แต่ว่าวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องของความห่วงใยของนักวิชาการ

โดยเฉพาะคำว่าสิทธิและเสรีภาพของประชาชนนะครับ
นำคุณผู้ชมมาดูความคิดเห็นทั้งหมดที่มีการออกมาแสดงความห่วงใหญ่
เริ่มต้นที่ความห่วงใยของนายปริญญาเทวานรมิตกุลครับ
ซึ่งเป็นรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เขาวิเคราะห์อย่างน่าสนใจแบบนี้คุณผู้ชม
ให้คุณผู้ชมดูข้อมูลที่จะปรากฏต่อไปนี้
แล้วก็ให้คุณผู้ชมนั้นอ่านไปด้วยเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น
อาจารย์ปริญญาเขาบอกว่าเขาวิเคราะห์เอาไว้แบบนี้ครับว่า
คำว่าสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ระบุเอาไว้ในร่างรัฐธรรมนูลตามมาตรา ยี่สิบห้า
บอกว่าสิทธิและเสร็จภาพของประชาชนสามารถจะทำได้ครับ
แต่ว่าต้องไม่ห้ามเอาไว้ในร่างรัฐธรรมนุน
ประเด็นนี้แหละครับเป็นสิ่งที่หลายคนสงสัยและคลุมเคลือ
รวมทั้งไม่มีความชัดเจนว่าตกลงแล้วอะไรที่เป็นสิทธิเสร็จภาพ
ที่ประชาชนทำได้และไม่สามารถจะทำได้
รวมทั้งมีข้อยกเว้นเพิ่มเติมด้วยครับว่า
เป็นข้อยกเว้นเพิ่มเติมที่ว่าเราสามารถมีสิทธิเสร็จภาพได้
แต่ว่าต้องไม่กระทบกับเรื่องของความมั่นคงของรัฐ
รวมทั้งต้องไม่ไปกระทบกับเรื่องของความสงบเรียบร้อยของประเทศ
และต้องไม่เคยระบุเอาไว้ในรัฐมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ รวมทั้งฉบับปี สองพัน
นี่แหละครับคือปัญหามีคนถามว่าใครจะเป็นผู้ชี้ชัดว่าข้อยกเว้นอะไรทำได้
ข้อยกเว้นอะไรทำไม่ได้โดยเฉพาะยกตัวอย่างเช่น
ถ้ามีการไปวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของคอสช.
อันนี้ถือว่าไปขัดต่อความมั่นคงของรัฐหรือว่าไปสร้างความไม่สงบเรียบร้อยในประเทศหรือไม่
อันนี้เป็นการอธิบายค่อนข้างจะกว้างเกินไปแล้วก็ยังคงคลุมเคลือไม่ชัดเจน
อาจารย์ปริญญาก็มีการเป็นห่วงมาเรื่องนี้
มาต่อที่ความคิดเห็นของเครือข่ายภาคประชาชนกันบ้าง
เครือข่ายภาคประชาชน สี่ องค์กร
องค์กรนี้แสดงความคิดเห็นมาเหมือนกัน
คุณผู้ชมเขาบอกว่าตอนนี้เหมือนกับว่า
ประชาชนไม่ได้รับสิทธิเสร็จภาพโดยตรง
แต่ว่าไประบุเอาไว้ว่าเป็นหน้าที่ของรัฐ
ระบุแบบนี้หมายความว่าเป็นการไปเพิ่มให้กับอำนาจรัฐ
ประชาชนก็ถูกริดรอนสิทธิ์
นั่นหมายความว่าประชาชนจะขาดหลักประกัน
เรื่องของสิทธิและเสรีภาพ ถึงแม้ว่ากรรมการร่างรัฐธรรมนูญออกมาบอกว่า ถ้าเกิดว่ารัฐนั้นไม่ทำตามที่เอาไว้ที่มีการระบุเอาไว้ในร่างรัฐธรรมนูญ ประชาชนสามารถไปฟ้องร้อง

เมื่อประเด็นนี้ไม่มีการระบุเอาไว้ในร่างรัฐมนุน
ถ้าประชาชนจะไปฟ้องร้องต่อสาร
เรื่องนี้ประชาชนก็ถือว่าแพ้ตั้งแต่เริ่มต้น
เพราะว่าไม่มีการระบุเอาไว้ในตัวของกฎหมาย
อันนี้เครือข่ายภาคประชาชนสี่องค์กรมีการออกมาแสดงความเป็นห่วงแบบนี้
รวมทั้งบอกนะครับว่าตอนนี้เองก็ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วง
และบอกว่าเรื่องของสิทธิเสรีภาพของรัฐ
ควรกำหนดไว้แค่หนึ่งมาตราเท่านั้นคุณผู้ชม
เขาบอกว่าควรกำหนดว่าหน้าที่ของรัฐนั้นควรจะปฏิบัติตามที่กำหนดเอาไว้ในร่างรัฐธรรมนุนเท่านั้นแค่มาตราเดียว
แต่ว่าในหมวดของสิทธิเสร็จภาพของปวงชนชาวไทยควรจะเขียนให้ครอบคลุมในทุกด้านทุกประเด็น
ให้เหมือนกับรัฐธรรมนุนฉบับปี สองพันห้าร้อย
นี่คือสิ่งที่เครือข่ายภาคประชาชน สี่ องค์กรมีความเป็นห่วงมาครับ
มาต่อที่เรื่องของเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพกันบ้าง
ก็มีการแสดงความเป็นห่วงในเรื่องนี้กันบ้างทางด้านของเครือข่ายองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ

ร่างรัฐธรรมนุนฉบับนี้ลิดรอนสิทธิมนุษยชนและชุมชน
สิ่งแวดล้อมและสุขภาพทำให้รัฐเป็นใหญ่
โดยตัดใจความสำคัญตามรัฐธรรมนุนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ออกทั้งหมดครับ
เรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ทั้งเรื่องของสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคล

และการใช้อำนาจโดยองค์กรของรัฐทุกองค์กรต้องคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
สิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนุน
แล้วก็มีการจำกัดสิทธิชุมชนเอาไว้เพียงแค่การร่วมดำเนินการและได้รับผลประโยชน์เท่านั้น
แล้วก็ไปตัดสิทธิบุคคลครับด้านการมีส่วนร่วมกับรัฐและชุมชนในการอนุรักษ์บำรุงรักษา
และการได้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
โดยกำหนดเพียงแต่ว่าให้เป็นหน้าที่ของรัฐเท่านั้นนะครับ
รัฐธรรมนุนฉบับนี้ยังกำหนดให้สามารถตรากฎหมาย
กำหนดนโยบายการบริหารราชการแผ่นดิน
โดยไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ในการฟ้องร้องรัฐ
แต่กลับตัดสิทธิ์การฟ้องร้องโดยสิทธิ์ของชุมชนที่จะฟ้องหน่วยงานราชการ
โดยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจราชการส่วนท้องถิ่น
หรือองค์กรอื่นของรัฐที่เป็นนิติบุคคลนะครับ
จึงมั่นล่าสุดเขาบอกว่าไม่มั่นใจเลยครับว่าสิทธิของชุมชน
เรื่องของสิ่งแวดล้อมและสุขภาพนั้นจะได้รับการคุ้มครองอย่างแท้จริงหรือไม่ครับ
นี่เป็นสิ่งที่ทางด้านของนักวิชาการ
รวมทั้งทางด้านของเครือข่ายภาคประชาชน
มีการแสดงความเป็นห่วงในเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของเนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูล
แต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะมาวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมได้ดูถึงเรื่องของจุดแข็งของร่างธรรมนุนฉบับนี้

ซึ่งจะให้เห็นกันชัดว่าจุดแข็งของร่างฉบับนี้มีอะไรบ้าง
เพื่อให้ผู้ชมนั้นตัดสินใจก่อนจะไปลงประชามติจริงจังกันต่อไปนะครับ